คุณผู้ชมคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยทางจังหวัดนะคะได้จัดขบวนช้างอย่างยิ่งใหญ่
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ภายในงาน รวมช้างรวมใจไว้อาลัยพ่อหลวงค่ะ
พร้อมทั้งมีการแปลอักษรจากชาวจังหวัดสุรินทร์กว่า หนึ่งหมื่น คนนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

ก่อนที่จะเคลื่อนไปยังบริเวณอนุสาวรี
พระยาสุรินภักดีศรีนรงจางวางนะคะเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมรวมช้างรวมใจถวายอาลัยพ่อหลวง
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ชาวจังหวัดสุรินทร์นั้นได้จัดขึ้นนะคะ โดยแม่งานในวันนี้ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
มีช้างซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะคะเข้าร่วมกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเชือกค่ะ
สำหรับขบวนช้างที่จะร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะมีทั้งหมดสามขบวนค่ะ
ขบวนแรกคือชาวสุรินร้อยดวงใจไว้อาลัยพ่อหลวงในขบวนนี้นะคะ
ประกอบไปด้วยช้างแฝดสองเชือกคือเจ้าทองคำและทองแท่ง
อันเชิญพระบรมชายาลักษณ์ที่ประดับผ้าขาวดำดอกไม้และเหล่าประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดสุรินทร์
ปิดท้ายด้วยขบวนช้างเผือกนะคะที่แต่งเครื่องทรงอย่างสวยงาม
และขบวนช้างงาไว้ทุกจำนวนเก้าเชือกค่ะขบวนที่สองคือขบวนชาวสุรินน้อมนำคำพ่อสอน
ภายในขบวนนี้นะคะก็จะประกอบด้วยเก้าคำสอนของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
คือความเพียรความพอดีความรู้ตนเป็นผู้รับและผู้ให้อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ
พูดจริงทำจริงหนังสือเป็นออมสินความซื่อสัตว์และการเอาชนะใจตน
และปิดท้ายด้วยขบวนโฆษสารยาตราไว้อาลัยพ่อหลวงเป็นขบวนช้างนับร้อยเชือกค่ะ
ที่จะเคลื่อนไปตามถนนธนสารเข้าสู่บริเวณมณฑลพิธีอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง
เพื่อหมอบถวายแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ระยะทางการเคลื่อนขบวนวันนี้นะคะประมาณเกือบสองกิโลเมตร
โดยมีการปิดการจราจรตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาเพื่ออำนวยความสะดวกให้ขบวนช้าง
รวมถึงประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมชมกิจกรรมขณะเดียวกันนะคะ
ชาวสุรินจะร่วมกันเปล่งเสียงร้องเพลงภูมิแผ่นดินนวมินมหาราชา
และเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่มีต่อประสบนิกรชาวสุรินทร์
รวมทั้งประสบนิกรชาวไทยทั่วประเทศเนี่ยผมว่าจะหาคำใดที่จะมา
มามานำเรียนเนี่ยผมว่า หาคำที่จะเหมาะสมที่จะพรรณนาเนี่ย
ได้ยากยิ่งแต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยตระหนักอยู่ในใจนะครับ
ประสงค์นิกรทุกคนตระหนักอยู่ในใจว่าพระองค์ท่านเนี่ย
มีพระคุณอย่างอย่างล้นเหลือต่อต่อชาวไทยถ้า ไม่มีพระองค์ท่าน
หรือไม่ได้พระองค์ท่านเนี่ยมาช่วยในการพัฒนาประเทศชาติเนี่ย
ผมว่าประเทศไทยคงก้าวมาไม่ถึงณจุดที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ
เป็นตัวแทนของคนสุรินนะครับเพราะว่าสุรินเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมืองช้าง
ฉะนั้นงานในภาพรวมเนี่ยชื่องานว่ารวมช้างรวมใจไว้อะไรพ่อหลวงนะครับ
คนสุรินทร์ที่มาร่วมงานในวันนี้ก็คือตัวแทนของประสงค์นิกรชาวสุรินทร์ทุกคน
ช้างที่มาร่วมงานในวันนี้ก็เป็นตัวแทนของช้างในจังหวัดสุรินทร์ทุกเชือกครับ
ส่วนไฮไลท์ที่สำคัญในวันนี้นะคะนอกจากขบวนช้างนับร้อยเชือกแล้ว
จะมีการแปลอักษรโดยนักเรียนจากแปดสถาบันในอำเภอเมืองมาร่วมแปลอักษรเป็นรูปหัวใจ
เรียงร้อยต่อกันความยาวกว่าสามร้อยเมตรเพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงออกซึ่งความจงรักภักดีของชาวสุรินทร์ค่ะ
สำหรับเสร็จสิ้นพิธีในช่วงเช้านะคะก็จะมีการจัดเลี้ยงผลไม้ให้ช้างโดยไม่อั้นนะคะ
คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามบรรยากาศได้ทางช่วงข่าวเที่ยงของไทยรัฐทีวีค่ะ
อรพันธ์ขันทองคำรายงานจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ